ยศพันเอกพิเศษ ตามรังความ

ชายด้วยนะเป็นลูกของเขานั่นแหละนะครับ
ของทั้งคู่แล้วก็ยายของเธอด้วยเธอบอกเธอมี
คลิปหลักฐานนะฮะที่เธอกับลูกเนี่ย
ถ่ายเอาไว้ พี่จาช่วยด้วย เร็วมากเลยนะ พี่จาช่วยด้วยค่ะพี่จา พี่จาช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะพี่
ช่วยด้วยค่ะพี่ แล้วที่กระเป๋ายังเก็บเลย แม่แม่

อะไรไม่ได้เพราะว่า เนี่ยค่ะกระชากกระเป๋าเราไป ถ่ายเลย

เจ้าของคลิปเนี่ยส่งมาร้องขอความช่วยเหลือ

มาร้องเรียนว่าลูกชายคนโตถูกพ่อ
ใช้ไม้แขวนเสื้อตีจนเนื้อแตก

แม่ของคนเจ้าของคลิปนะครับ

อีกคลิปก็กระชากระเป๋าเงินของเธอ

โดยบอกว่าสามีเนี่ยเป็นทหาร นะฮะ ใช่ไหม

หาทางจบปัญหาหน่อยนะครับ

ทางเจ้าของคลิปนะฮะ

เธอแต่งงานกับพันเอกพิเศษ

ความจริงก็แต่งงานอยู่กินกันมาสิบเจ็ดปี

มีลูกสองคนผู้ชายนะฮะอายุ

พอแต่งงานไปตั้งท้องลูกคนแรกได้แค่หกเดือน

ฝ่ายชายก็พยายามขอกลับมา

อยากให้ลูกมีพ่อมีครอบครัวที่สมบูรณ์

กลับไปจดทะเบียนสมรสกันอีกครั้งหนึ่ง

คุณอิมบอกถูกทำร้ายร่างกายหนักขึ้น

เพราะลูกนะฮะมีลูกสองคนนะครับ

ทุบเวียงต่างนานา
จนกระทั่งสิบห้ากันยายนที่ผ่านมา

อายุสิบหกขวบกับเก้าขวบนะครับ

เอาไม้เรียวมาตีลูกจนเนื้อแตก
แล้วก็ถูกทุบตีอย่างหนักด้วย

บอกตัดสินใจหอบลูกชายคนเล็กอายุเก้าขวบกลับไปอยู่บ้านที่เมืองกาล กาญจนบุรี
แต่ยี่สิบห้ากันยายนเนี่ย

กลับมาที่เดิมอีกเพราะว่า

มีอีกคลิปเธอบอกเป็นคลิปที่

เพราะโมโหที่มาบอกให้รีดผ้าให้

ก็พยายามไปช่วยอธิบาย

เมื่อยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาด้วย
ไปเลย ออกไป ไม่ออกพี่เขาอยู่ พี่ ไปบอกพี่ให้บอกเจ้าคมว่าจะให้แม่ออกไป อยู่แบบนี้ไม่ แต่อยู่แบบนี้ไม่ได้

ช่วย งานไม่ช่วยอะไรเลย
ก็ยังโมโห อ้าวไม่ได้โมโห ก็บอกว่าเดี๋ยวจะบอกเขา แล้ว แล้วแล้วถึงเวลา
สงสารลูกมาก ก็มีแต่เสื้อผ้าลูก อ่า
เธอบอกว่ามันเหมือนกับว่าสามีเนี่ยจงใจหาเรื่องทะเลาะเลยหรือเปล่า

คนโตโดนไปแล้วเรียบร้อยคือเป็นแนวแล้วแตกเลือดออกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนคนเล็กก็กำลังโดนตีแบบร้องอยู่ที่พื้นร้องไห้
เอามือกุมหัวอยู่อะเราก็เข้าไปช่วยเขาแต่เราก็โดน
เราก็ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องแบบ รุนแรงขนาดนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นริ้วแล้วก็เลือดออกแล้วก็มีรอยทุบของพ่อ
ลูกเป็นคนเป็นเหยื่อเนอะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วก็ลูกก็โดนกระทำเราก็กลับไปอยู่กับพ่อ
ถ้าพ่อเขาใจเย็นลงกว่านี้เขาโอเคกว่านี้อะไรอย่างนี้
ลูกก็แบบไม่เอาคือตอนนี้เขายังเล็กไงคะแต่วันข้าง
หน้าความสัมพันธ์มันอาจจะเปลี่ยนไป
คุณพ่อก็อาจจะคิดได้อาจจะแบบมีสติกับลูกมากกว่านี้
คือสำหรับเราเราเป็นคนอื่นแล้ว
แต่สำหรับลูกความเป็นพ่อลูกเนอะ
เราก็ว่ายังไงอะมันก็ตัดไม่ขาดใช่
เราก็ยังอยากให้ลูกมีความรู้สึกดีกับพ่อ
อยากให้ลูกเขาได้เจอพ่อ

แต่ณวันนี้เราขอเราขอรักษาจิตใจเขาก่อน
เราขอเราขอใกล้ชิดเขา
ให้เขาได้รู้สึกว่าเขาปลอดภัย

อยากให้น้องรู้สึกว่าแม่เนี่ย สามารถปกป้องเขาได้

เพราะว่า เรารู้สึกว่าเราอยากให้เขาพึ่งพาเราได้
อยากให้เขารู้สึกว่าเราเราแข็งแรงนะ
คุณพ่อก็แปดสิบสามคุณแม่ก็เจ็ดสิบหกอะค่ะ
แล้วเราเป็นคนเดียวที่ต้องดูแลทุกคนในบ้าน
เราก็รู้สึกว่าเขาทำให้เราปั่นป่วนไปหมด
โดยใช้กฎหมายหรือโดยใช้อิทธิพลอะไรก็ตามเนี่ย
มันทำให้คดีทุกอย่างมันช้าไม่ได้ไม่ได้ต้องการจะแฉค่ะ อ่า
อันนี้ที่คุณอิมเธออ้างกับเรานะ
อีกมุมนึงเราก็แหมอยากจะติดต่ออยากจะฟังทางสามีคุณอิมอยู่

อยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะ
แต่คุณอิมเธอบอกเนี่ยเรื่องราวเป็นอย่างนี้
มีหลักฐานอะไรคลิปเทิบเนี่ยนะครับ
แม่ของคุณอิมนะครับยายของหลานสองคนบอกว่า
ลูกเขยเนี่ยชอบทำร้ายร่างกายลูกสาวแล้วก็หลานเป็นประจำ
ต่อหน้าพ่อกับแม่ ก็ก็ยังทำเคยห้ามแล้วแต่เขาไม่ สนใจ นะ ไม่ติดต่อ ไม่ไม่ได้เจอกันเลย
อย่างบ้านเนี่ยอยู่ที่เมืองกาลแต่ต้องไปอยู่ที่กรุงเทพกับสามี
ช่วงที่ต้องกลับไปกรุงเทพเนี่ยลูกสาวให้ไปด้วยเป็นเพื่อน
เพราะลูกเนี่ยกลัวสามีมากนะพอไปถึงเนี่ยเจอลูกเขย
เขยเนี่ยมองแบบหาเรื่องตลอดทั้งที่ความจริงลูกสาวของแม่ก็ทำให้ทุกอย่าง
ทั้งทำงานบ้านทั้งเลี้ยงลูกรับส่งลูกไปเรียนหนังสือ
เนี่ยแม่บอกคลิปพวกนี้เนี่ยต่อหน้าต่อตาแม่ทั้งนั้น
อยากจะให้หน่วยงานของลูกเขยเนี่ยหัวหน้างานมาตรวจสอบหน่อย
มาสอบสวนหน่อยนะครับหรือถ้าอยู่กันไม่ได้ก็เลิกกันไปดีกว่า
นี่คุณยายบอกโดนกันหมด ตัวยายเองก็โดนหางเลขเหมือนกัน

ทำไมไม่รีดเสื้อผ้าให้ลูกเพราะมันเป็นวันอาทิตย์ น้องออมบอกว่าเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะรีดค่ะแค่นั้นแหละเหมือนเขามีอารมณ์ขึ้นน่ะแล้วก็ไปกระชากกระเป๋าไง อืม ชากกระเป๋า แล้วก็เลยเออเกิดการยื้อแย่งกันขึ้นแล้วเขาก็ จับ จิกเลยอะ เป็นรอยหมดคือทะเลาะกันมันก็ต้องมีการที่ว่าพูดกันแรงๆอะนะ คุณยาย
แต่เขาเนี่ยไม่เก็บอารมณ์เลยเขาเป็นคนโมโหร้าย ไม่ยอมเก็บ

แม้กระทั่งลูกเล่นกัน แย่กันเขาก็เอาเลยอะ
เราดูแล้วว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วอะ